ในช่วงโควิด สิบเก้า เพลงแปลงของพี่เขาเด็ดทุกเพลง
แล้วตอนนี้สวดมนต์ไล่น้ำกำลังมา
พี่ปูไม่ทำให้ผิดหวังพี่ปูมาในเพลง
วันที่ฝนตกสวดมนต์ที่หน้าต่าง
วันที่ฝนตก ขอพรกับหน้าต่าง
ต้องมามา บางบางหน่อยนะเธอ
ถ้ามรสุมสวดมนต์และฟ้าและฝน
คงหยุด คงไปตกทางโน้
เพราะฝนที่ตกทางโน้นท่วมบ้านกูตอนนี้
หน้าต่างประตูเข้าทุกทาง
ท่องนะโมไม่ไหว เรียกเพื่อนเลย
ดีกว่า ช่วยกันยกเตียงโซฟา

ผิดหวังไหม

น้องอุ๋ย ไม่ผิดหวัง ต้องเป็นเจ้าพ่อเพลงแปลงอะไร ไม่ผิดหวังเลยเออนะฮะ
และอีกอย่างหนึ่งนะก่อนจะเข้าข่าว
พี่ปูกินอะไรฮะทาอะไรกับหน้า
เวลาทำอะไรพี่ปูไม่ได้เลย
คือชวนเพื่อนมาแปลงเพลงฝนตกที่หน้าต่างของพี่เสกโลโซ
แล้วก็มีเพลงของพี่เบิร์ดทงชัยด้วยเล่าสู่กันฟัง
มาเมิดเข้าไปเป็นเพลงนี้
วันที่ฝนตกสวดมนต์ที่หน้าต่างนะฮะ
อุปกรณ์ประกอบฉากจัดเต็มเอฟเฟคเพียบนะฮะ
แล้วก็เนื้อหาเพลงที่แต่งมาโดนใจคนที่โดนน้ำท่วมเหลือเกิน
โดยเฉพาะท่อนที่บอกว่า ทนฟังหน่อยนะ
ฝนที่ตกทางโน้นท่วมบ้านกูทางนี้
หน้าต่างประตูเข้าทุกทาง

นะฮะจะสั่นเคลือท้ายพยางหน่อย
แฟนคลับได้ฟังเพลงนี้แล้วฮากันลั่นฮะเข้ามาคอมเมนต์แบบรัวบอกว่า
โดนใจจริงแล้วก็บอกว่ามีคนเลิกลักแล้วหนึ่ง

มีคนบอกว่ายังปันไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงครับนะฮะ